ต้องบอกว่าไม่เรียกว่าเป็นขวัญใจของบันเทิงไทยรัฐได้ยังไงนะคะ
สำหรับความน่ารักของพี่บินบรือฤทธิ์ค่ะ

มีไปเซอร์ไพรส์น้องนักเรียน
แล้วไปเซอร์ไพรส์กันถึงแบบว่ารถสองแถว
เรียกว่าตกอกตกใจแบบว่ากันทั้งคันเลย
จะเป็นยังไงไปชมโมเมนต์นั้นกันหน่อยค่ะ

โอ้ยเป็นตาเอ็นดูนะคะคุณผู้ชมนะคะ

แต่แวบแรกมันเหมือนนะไม่ได้จะว่านะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม คิดว่าเออมีเรื่องร้ายอุบัติเหตุอะไรหรือ

สามศูนย์สี่ กมที่อะไร

เจ็ด นี่ เลขเจ็ดมาอีกแล้วแม่
ใช่ปักทงชัยมุ่งหน้าสู่กะบินบุรีค่ะ

ไม่ต้องตกออกตกใจว่าเกิดอะไรไม่ดีหรือเปล่าค่ะ

แล้วก็โบกรถสองแถวที่เขาคอยรับส่งนักเรียน
ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่อำเภอปักทงชัยค่ะ
เราก็นึกว่าโบกขอความช่วยเหลืออะไรเปล่าเลย

กรถเพื่อแจกค่าขนมให้น้องนักเรียนที่โดยสารมากับรถสองแถวจำนวนสองคัน
รวมแล้วก็สามสิบคนต่อคิวแบบนี้เลยค่ะ

อยู่ดีลุงบินมามอบตังค์ให้แบบนี้
ไม่ทันตั้งตัวยิ้มแป้นกันเลยค่ะ

ตอนที่ยืนแจกเงินเด็กอยู่เนี่ยค่ะ
อยู่ก็มีผู้หญิงสองคนวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยค่ะ

ใช่นึกว่าเกิดเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ
สอบถามได้ความว่าที่แท้พี่ผู้หญิงสองคนนี้ก็คือคุณครูของน้อง
คุณครูบอกว่าโอ๊ยเป็นภาษาอีสานตกใจหลาย
ตอนแรกแวบแรกนะคะเห็นรถมูลนิธิจอดต่อท้ายรถของเด็กนักเรียน

ใช่รีบมาดูนะคะพอเห็นแบบโอ้โหที่แท้เป็นไอบินเอง
พี่บินมาแจกค่าขนมนักเรียนนะคะก็โล่งอกโล่งใจกันไปนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้เล่าข่าวนี้ไปแล้วก็ต้องขอชื่นชมคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ความเป็นครูกลัวลูกศิษย์จะเป็นอันตรายเนี่ยนะคะเห็นแวบแรกมาอุ้ยเลขเลขเลขรถสี่ห้าหนึ่งสี่เมื่อสักครู่น่ะนะ

แต่ว่าเลขเสื้อพี่บินเด่นมาก
เอาล่ะโฟกัสไม่ถูกแล้วค่ะ
สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ สี่ โอ้ยปฏิโทปฏิถังนะคะ

โชเฟอร์สตาร์ทรถเลยจะไปตลาดนัดไปซื้อลูกชิ้นปิ้งซะหน่อย

ได้ไปตั้งร้อยหนึ่งเนี่ยอิ่มเลยนะ
โทษนะคะเป็นภาพแห่งโมเมนต์แห่งความน่ารักเนาะ